คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ดอนเมืองค่ะ

วอนโว้เขาเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์นะคะ
แต่ปกติแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุ
ต่างคนต่างจอดก็คือการต้องลงมาเคลียร์

และนอกจากนี้ยังเอาปืนมาสไลด์โชว์ด้วยนะคะ

คนที่เป็นคู่กรณีก็คือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
เขานั่งอยู่ที่พื้นมีคนตาดีค่ะ
มือดีด้วยถ่ายคลิปเอาไว้ได้ให้คุณผู้ชมดูค่ะ
เตย ทุเรศเกิน รวย
เอาแล้วเอาแล้ว

ถึงแม้เขาจะผิดก็ตามทีเนี่ย
ก็ไม่ควรทำแบบนี้นะ ต้องลงมาเคลียร์กันสิคะ
มีทั้งกระบองเหล็กที่มันแบบยืดได้
และนอกจากนี้นะคะก็เอาปืนมาสไลด์ขึ้นลำกล้องโชว์ด้วย
โชว์แบบนี้เลยลักษณะเออลักษณะขู่ค่อนข้างชัดเจนคุณเขี่ยไม่พอ
เพราะเสียงมันดังตึ๊บขนาดนั้นถีบเลยค่ะลักษณะคือการถีบ
และข่มขู่ให้ยอมรับผิดว่าเมาแล้วขับเมาหรือเปล่าอะเมาใช่ไหม
เมาหรือเปล่าอะพูดวนอยู่แบบเนี้ย เออเนี่ยค่ะ เมาครับ
อยากให้เขายอมรับผิดว่าเมาแล้วขับเพื่อชดใช้ค่าเสียหาย
กับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นผู้หญิงเป็นคนถ่ายคลิปนะคะ
เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณตีสามวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ช่วงนั้นขับรถมาหลังจากเห็นเหตุการณ์ชนกัน
ไม่ทราบแน่ชัดตอนนั้นไม่รู้เลยว่าใครผิดใครถูก
คนขี่รถจักรยานยนต์น่าจะมีอาการมืนเมาและมีคนซ้อนอีกคนก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
มุมเห็นไม่ค่อยชัดหรอกแต่ก็อยากจะเอามือถือขึ้นมาถ่ายไว้
เพราะเพราะเขาบอกว่าคนขับรถวอนโวกิริยาท่าทาง
เขาบอกอย่างนี้นะขออภัยนะคะบอกหน้าหมั่นไส้โชว์กลาง
เธอก็เลยถ่ายคลิปไว้ทั้งหมดเลยบันทึกพยายามบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมด
พยายามให้ได้เยอะที่สุดนอกจากนี้โทรศัพท์หาตำรวจ
และเรียกรถพยาบาลให้ด้วยนะคะเธอบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
หนุ่มเสื้อดำใส่แว่นคนนี้เป็นตำรวจหรือเป็นทหาร
ถึงได้พกปืนได้มีปืนได้แล้วเอาปืนออกมาข่มขู่ผู้คนตามท้องถนน
เธอบอกว่าฝากหน่อยสังคมช่วยสละเวลาส่องดูหน่อย
และช่วยกันตามหาให้หน่อยว่าผู้ชายเสื้อดำใส่แว่นคนนี้ที่โชว์กลางแบบนี้เป็นใคร

เสียเสีย นะฮะอยากเห็นแล้วเกินว่าสุดท้ายแล้วจะพูดว่าอย่างไร ค่ะ